วัดเขาดินตรงนี้เราจะเปิดเวทีได้เนี่ยอาจารย์ก็จะนำมาทำยาแจกข้างแล้วก็ถนนค่อนข้างแคบ
ตำรวจ ครับ ตำรวจ ครับ

ษาชีวิตให้กับประชาชนอย่างมากมายสารพัดโรคเป็นแรงที่จะช่วยเหลือต่อชีวิตให้กับพี่น้อง
ชาวมงคลไทยได้ เออ วัดเขาดินคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่พักผ่อนกัน นะครับของอาคารนี้นะครับวันนี้เราจะนอนด้วยนำของลำเลียงขึ้นไปชั้นนั้นด้วยนะครับ